คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาอดีตพิธีกรข่าวปรากฏตัวแล้วนะครับ
คุณสิริวัณรักษัตริย์ครับรายงานสดมาจากสำนักงานคุมประพฤติกรุงเทพมหานคร

ที่ได้อิสรภาพอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าจะยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะสถานะในขณะนี้ก็มาเป็นผู้ถูกคุมความประพฤติ

แต่อย่างน้อยก็ได้ออกจากเรือนจำ
แล้วก็ เท่าที่ฟังจากน้องๆ หรือดูจากความสนใจของพวกเราเนี่ย
ก็ดีใจที่ ยังไม่ได้ลืมกันนะครับ
เพราะฉะนั้นก็คงไม่มีอะไรบอกมากไปกว่าขอบคุณมากจริง
การอยู่ใน เรือนจำเนี่ยนะฮะ

ชีวิตเนี่ย ผมเคยบอกเคยคิดก่อนจะเข้าไปแล้วว่า
อย่างน้อยมันก็จะได้จบสักทีคดีความที่ต่อสู้มาสี่ห้าปี
พอถึงวันนี้ หลังจากผมเข้าไปติดคุก
แล้วก็ไปมีชีวิตที่ผมเคยใช้คำว่ามันติดลบมา

แล้วก็ได้โอกาสที่จะกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นก็ ดีใจที่ได้มีวันนี้
ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ดีใจที่ยังไม่ลืมกัน

ก็จะจะขออนุญาตบอกสักนิดว่า

คุณสรยุทธ์เองไม่ใช่เป็นบุคคลที่

คุณสรยุทธ์อยู่ในเรือนจำก็ถูกปฏิบัติตัว
เหมือนกับผู้ต้องราชธรรมคนอื่นทั่วไป
วันนี้ที่มาร่วมแถลงข่าวนี้ก็เป็นเรื่องที่ปกติ

ผู้ต้องขังที่ได้รับการพักโทษแบบนี้เนี่ย

โดยเพราะ บังเอิญว่าคุณสรยุทธ์เป็นคนที่สื่อมวลชนให้ความสนใจนะครับ
ก็เลยคิดว่าวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นการปล่อยตัวคุณสุรยุทธ์

ทีนี้ก็ต้องบอกกับคุณสรยุทธ์เหมือนกันว่า
คุณสรยุทธ์ก็ยังสามารถที่จะทำงานในเรื่องของอาชีพตัวเองในฐานะเป็นสื่อมวลชนเนี่ย
ยังคงปฏิบัติงานได้ปกตินะครับไม่
ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของการทำงาน
ที่ยังต้องติดอยู่ที่ข้อเท้านะครับ
แล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองได้อย่างปกติ

และก็เวลาที่คุณสรยุทธ์อาจจะต้องมีการออกนอกพื้นที่บ้างอะไรบ้างเนี่ย
ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณสรยุทธ์เป็นอิสระนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทางคุมประพฤติเอง
มีการกำหนดพื้นที่ของคุณสรยุทธ์เอาไว้ก็คือ
กรุงเทพและปริมณฑลเอาไว้อยู่แล้วนะครับ
ซึ่งคุณสรยุทธ์เองก็ได้มีการร้องขอก็ได้ในพื้นที่เท่านี้นะครับ
แต่หากว่ามีการออกนอกพื้นที่ไปที่มากกว่านี้
คุณสรยุทธ์จะต้องทำเรื่องขอทางคุมประพฤติเป็นครั้งคราวไป
ล่วงหน้าอย่างน้อยสามวันนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยฝากกลับเรียนให้รับทราบไว้ด้วยนะครับ
ทำอย่างอื่นไม่เป็นนะฮะ

ยังขอคิดดูนิดนึงว่าเมื่อไหร่อย่างไร

ก็ยังจะช่วยทำรายการให้คนในเรือนจำ
พอได้ทำแล้วก็มีความสุขนะครับ

คือผมอยู่ในนั้นเนี่ยปีกว่า

ท่านสมศักดิ์ก็มองว่ามันน่าจะได้ประโยชน์ตอนช่วงโควิดพอดี

คือผมผมดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ

แต่ก็แน่นอนมันไม่ได้สบายหรอก

แต่ทางกายเนี่ยที่ส่วนมันก็ปรับตัวไป

ยังดีที่ได้มีโอกาสเกิดสถานการณ์โควิด

เกิดการจราจนที่บุรีรำ

เกิดความแตกตื่นว่าโควิดระบาด

เพราะฉะนั้นก็มี

การได้จัดรายการก็เลยทำให้ผม

ทำให้เวลามันผ่านไปได้

พอได้ทำปุ๊บก็มีความสุขพอประมาณ

แล้วก็ทำให้ คนในเรือนจำ

เพราะฉะนั้นนโยบายของกระทรวงยุติธรรม

แล้วผมก็อาสาที่จะสารต่อให้

ใช้ชีวิตในเรือนจำอย่างมีคุณค่า
แล้วก็อย่างทำให้เวลามันไม่สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ก็ได้ทำ
ก็ได้ทำงานแล้วถึงที่สุดมันก็มีวันนี้
ส่วนจะออกไปสู่โลกภายนอกทำงานอะไรยังไงเนี่ย
ขอคิดนิดนึงเพราะว่า หนึ่ง ผมไม่ได้ทำงานมาห้าปีกว่าแล้วนะเนี่ย
ตั้งแต่มีคดีเนี่ยแล้วศาลตัดสินศาลชั้นต้นตัดสินเนี่ย

เพราะฉะนั้น โลกในสมัยที่ผมเคยทำเนี่ย
ผมทำในช่วงที่คนไม่ดูข่าว
คือสมัยนั้นเนี่ยถึงเวลาข่าวเปลี่ยนช่อง
ผมทำในช่วงที่ทำให้คนหันมาดูข่าว
แต่วันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าข้างนอกเป็นยังไง
ในแง่ที่ว่า ข่าวมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย
แล้วเราจะทำไงให้เขาดู ข่าว แบบที่เรา เราคิด
เพราะฉะนั้นก็ยังงงอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าขอขออนุญาตกลับไปคิดนิดนึงปรับตัวนิดนึงนะครับ
ก็เป็นเป็นเรื่องที่บอกกับพวกเราคือใช้โอกาสนี้

ทำผิดซ้ำเพิ่งพ้นโทษออกมาทำผิดซ้ำ
โอ้ยเนี่ยราชธรรมทำไมถึงปล่อยออกมา

ผมมีโอกาสผมก็จะบอกว่า

แล้วเข้ามาถึงรู้ว่า คุณจะเสียใจไปตลอดชีวิต
คุณจะไม่เคยได้รับอภัยโทษเลย คุณจะไม่ได้รับการพักโทษเลย
บางคนทำไปเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่รู้นะที่พลาดไปเนี่ย

ข้อสอง มันอาจจะมีคน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างมาก ที่ หนักๆ
และรวมถึงออกไปแล้วไปทำผิดซ้ำ
แต่อย่าเอาคนสิบเปอร์เซ็นต์มาตัดสินคนอีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทุกคนมีโอกาสพลาด ทุกคนมีโอกาสทำผิดทำพลาด
แล้วเขาต้องเข้ามา อยู่ในกฎเกณฑ์ของกฎหมายของสังคม ในเรือนจำ
อย่าไปอคติกับเขา ให้โอกาสกับพวกเขา
ผมขออนุญาตใช้คำว่า คนในเรือนจำอยากจะขอโอกาสโอกาสจากพวกเราทุกคน
ถ้าคุณให้โอกาสเขา เขาจะเป็นพลังของสังคม
แต่ถ้าคุณไม่ให้โอกาสเขา เขาจะเป็นภาระ
เรานึกภาพดูว่าไอ้ที่ติดคุกมา
อย่าไปให้ไม่กล้ารับเขาทำงานอย่างนู้นอย่างนี้รังเกียจ
แล้วเขาทำอะไร เขาต้องไปทำใหม่แล้วก็ติดคุก
โครงการพักโทษโดยเฉพาะเมื่อมีกำไร อี เอ็ม

แนวคิดของรัฐมนตรีสมศักดิ์คือ ให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสังคมต้องให้โอกาสด้วย
แล้วคุณออกไปพิสูจน์ตัวเองให้เห็น
โดยการควบคุมด้วยกำไรอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี เอ็ม
นั่นเป็นการแถลงข่าวและให้สัมภาษณ์ครั้งแรก
ของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับที่ได้รับการพักโทษ
ด้วยเหตุพิเศษเป็นครั้งแรกหลังจากออกจากเรือนจำ
เป็นการยืนยันจากทางกระทรวงยุติธรรมด้วย
บอกว่าการพักโทษนี้ไม่ได้มีอภิษฎอะไรนะฮะ
เป็นลักษณะของการที่อยู่ในกระบวนการการคุมประพฤติต่อไปนี่แหละ
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าคุณสรยุทธ์คนตามเขาสนใจเขา
มันก็ต้องมีการมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวให้ต่างจากผู้ต้องขังคนอื่นหน่อย
อยู่ได้แค่กรุงเทพและปริมณฑล
ถ้าเกิดจะออกนอกพื้นที่ต้องขอทำหนังสือล่วงหน้าก่อนสามวัน
คำถามสำคัญหลายคนอยากรู้จะกลับมาอ่านข่าวได้ไหม

นะฮะแต่ยังไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ขอคิดก่อน
เพราะโลกก่อนเข้าไปกับออกมามันเปลี่ยนไป

นั่นคือการรายงานสดนะครับมาจากสำนักงานคุมประพฤติกรุงเทพมหานครเจ็ดนะครับ